แต่ว่าไปดูกันต่อวันก่อนฉันไปเจอนะคะ

พี่บอยทะกลเกียรติห้าสิบสองพี่พีชทองเจือห้าสิบ
พี่เบิร์ตเท่าไหร่ จะแตะเลขหกเนอะ พี่เบิร์ตโอ้โห โอ้นะคะ แต่ว่ายังหล่
แล้วก็เมียนี่ค่ะคุณเจง
ฉันรู้จักตั้งแต่ตอนที่เขาเป็นแฟนกันตั้งแต่แรก

ลูกสามเขาบอกว่าเป็นคู่หน้าอ้อเมียก็หน้าเด็ก
ส่วนพี่พีชไม่ต้องพูดถึงห้าสิบสภาพยังได้

ไปถามเคล็ดลับดีกว่าว่าบ้านนี้เขาทำอะไรกัน
ถึงได้ดูเด็กกันทั้งบ้านขนาดนี้เลยค่ะ
เขาก็ดูแลดูแลตัวเองเฉยแล้วก็เขาชอบออกกำลังกาย
แต่ว่าไม่ได้เข้ายิมเพราะว่าเราไม่มีเวลาไปยิม

ค่ะพี่พีชก็หนุ่มตามไปด้วย

พูดเล่นก็ได้จริงครับ ก็เด็กจริงครับค่ะแต่พี่พีชก็หล่อเสมอ
ขอบคุณมากครับ L.
แอวเบานะคะแล้วก็ล่าสุดเห็นลานข้างหลังไหมคะ

พี่ทองเจือเป็นคนนึงนะคะที่เชื่อเรื่องนี้ค่ะ
แล้วก็ได้ไปศึกษาค้นคว้านะคะล่าสุดค่ะ
อันนี้เป็นภาพบวงสวงนะคะไม่ใช่สิ่งลี้ลับนะคะ
ซึ่งหลายคนก็ตกใจแต่ดิฉันพอรู้มาแล้วล่ะค่ะ
แล้วเขาก็บอกว่าจริงมีดาราหลายท่านเหมือนกันนะคะ
ที่รู้เรื่องราวข่าวคราวกับตรงนี้แต่ไม่ได้พูด
ไปฟังพี่พีชทองเจือเลยค่ะ ค่ะ
จริงแล้วก็มีอยู่เรื่อยนะครับ
ก็คือเรื่องพวกนี้มันเป็นเรื่องที่ ถ้าปัจจุบันนี้ผมคิดว่าไม่ใช่เรื่องแปลกแล้ว
แล้วก็ไม่ใช่เรื่องที่บางคนคิดว่าเป็นเรื่องที่แบบว่าเป็นไปไม่ได้
ถ้าชอบก็ต้องศึกษาต่อกันไป

กิจกรรมเราก็ทำอยู่ก็สนใจก็ศึกษาอยู่เรื่อยแต่บอกว่า
ก็จะมีการศึกษาเรื่องนู้นนี่เรื่องนั้นต่อเนื่อง

แต่ลานตรงนี้น่าจอดอยู่นะ
แบบว่าออกจากโลกดี

เป็นไรค่ะสวัสดีเฮียด้วยนะคะฝั่งลาดพร้าวค่ะ
มันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลแล้วกันนะคะ
เขาไม่ได้จะไปแบบเออตั้งรัฐทงรัฐธิ
อย่างที่เคยเมาส์มอยกันไปนะคุณผู้ชมนะ